แต่ขโมยที่ว่านี้จับตัวยากจริงต้องปีนต้นไม้กันอะ

นี่คือคนที่ปีนเนี่ยไม่ใช่โจร
แต่คือพี่กู้ภัย
มาปีนป่ายต้นไม้มาหาของกลาง
ของกลางที่โจรเนี่ยเอาไปฝากไว้

ใช่คือโจรเนี่ยมันขโมยทองคำของนักท่องเที่ยว
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขากำลังจะไปถ่ายรูปใช่ไหม

เขาก็วางกระเป๋าทิ้งไว้แล้วก็ขโมยของของเขาไปไว้บนต้นไม้
บอกเลยงานนี้พี่กู้ภัยเหงื่อตกนะคะ

ถึงจะไปเอาสร้อยคอทองคำที่โดนขโมยไว้ที่ปลายยอดต้นไม้ลงมาได้
โจรมันต้องไปฝากเอาไว้ถึงปลายยอดต้นไม้เลย

นายนรงกรจอมประเสริฐเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนนี้คนที่ปีนต้นไม้เนี่ย
เขาอยากฝากเลยนะฝากบอกถึงนักท่องเที่ยวนะ
นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่เขาสามมุก
ระวังนะโจรแสบมาก
เพราะว่าถ้าคุณมีของมีค่าคุณควรจะเก็บไว้ในรถ

นำเงินติดตัวมาแค่ซื้อของก็พอแล้ว
เพราะว่าโจรเนี่ยแสบขนาดที่ว่า
เสาวิทยุที่ติดอยู่กับรถเนี่ย

มันเกินไปแล้วมาดูเจ้าของสร้อยดีกว่า นางสาวเอวารินเนียมพราง
เจ้าของสร้อยเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเดินทางมากับ
พี่ชายแล้วก็เพื่อนสี่คน
กำลังไปเก็บภาพบรรยากาศที่จุดชมวิวเขาสามมุกเป็นที่ระลึกเลย
เธอก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าของร้านกาแฟ
จากนั้นเธอวางกระเป๋าเอาไว้ที่โต๊ะแล้วก็เดินไปถ่ายรูป
ระหว่างนั้นก็มีโจร
โจรที่ว่านี่คืออะไรรู้ไหมคะคุณ
คือ คือลิง
ลิงเนี่ยแสบมากมาหยิบกระเป๋าของเธอไปแล้ว
หลังจากนั้นค้นค่ะค้นกระเป๋า
แล้วก็นี่หยิบถุงทองออกจากกระเป๋า
พอได้ทองเสร็จเอามากัดเล่นก่อน

กัดเล่นเสร็จกระชากสร้อยขาดออกจากกัน

เจ้าของสร้อยเขาพยายามจะดึงสร้อยออกจากมือลิงนะ
แต่ลิงมันดูดุร้ายเหมือนจะกัดก็เลยต้องปล่อย
ปรากฏว่าเขาดึงจี้หลุดออกมาจากสร้อยนะคะ
ส่วนสร้อยไอ้โจรแสบลิงตัวนี้
มันก็วิ่งขึ้นเอาสร้อยขึ้นไปแขวนไว้บนต้นไม้

ตอนนี้เจ้าของสร้อยเขาก็ดีใจนะ

ก็ขอบคุณพี่กู้ภัยมากที่ช่วยปีนต้นไม้

หลังจากนี้เขาบอกโหจะจำเลยเป็นบทเรียนเลย
แล้วไอ้ลิงมันรู้ได้ไงว่าในกระเป๋ามีทอง

แล้วมันรู้ได้ไงไอ้กล่องนี้มันเป็นทอง

ผมว่ามันไม่รู้หรอกแต่ว่ามันด้วยความสัญชาติยานความเป็นลิง
มันก็คนคุยหาแงะไปเรื่อยนะครับ

คือไปจุดไหนก็ตามที่ลิงเยอะ

ข้าวของไม่ต้องถือติดตัวเลยนะคุณผู้ชม